เรื่องการบุกจับพระที่วัดเขาท่าลาบจังหวัดชัยนาธกันหน่อย

มีคนเขาร้องเรียนมาบอกว่าพระเนี่ยมั่วศรีกา
แล้วก็มีหลักฐานก็คือถุงยางอนามัยที่เพิ่งใช้แล้วอยู่ด้วยนะคะคุณผู้ชม

เรื่องนี้ได้รับการร้องเรียนมาจากชาวบ้านในตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาธนะคะ
บอกว่าอายุผู้หญิงอายุ สี่สิบสี่ ปีเนี่ยเขามีท่าทีเปลี่ยนไปเหมือนถูกคุณสัย
ไม่ยอมทำมาหากินชอบไปแต่วัด
ไปวัดเนี่ยก็บอกกับสามีบอกกับญาติว่าจะไปปฏิบัติธรรม
จนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวก็ต้องหนีไปนอนที่วัดล่ะค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารก็นำกำลังไปตรวจค้นวัดเขาท่าลาบอำเภอเมืองนี่แหละ
พบพระสมพรสุเขสิโนอายุสี่สิบเก้าปีอยู่ที่กุฏิ
แล้วก็พบว่ามีผู้หญิงคนดังกล่าวอยู่ที่วัดด้วยแต่ว่าอยู่คนละห้องกันนะคะ
ด้านพระสมพรยืนยันเสียงแข็งเลยบอกว่าไม่ได้ทำอะไรผิด

เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจค้นห้องนอนของผู้หญิงวัย สี่สิบสี่ ปีคนนี้
พบว่าใต้ที่นอนมีถุงยางอนามัยลักษณะเหมือนเพิ่งผ่านการใช้งานซ่อนอยู่
แต่เด็กวัดคนสนิทของพระสมพรมารับนะบอกว่าเป็นเจ้าของของถุงยางนี้เอง
เรื่องก็อนละหมานกันนะแต่แม้ว่าพระสมพรจะยืนกรานว่าผู้หญิงวัยสี่สิบสี่ปีคนนี้
ไม่ได้มีพฤติกรรมไม่ดีคือเขาแค่มาดูดวงมาระบายความทุกข์เกี่ยวกับครอบครัว
แล้วก็ขอนอนพักที่กุฏิเพราะเห็นว่าไม่มีที่ไป
พระสมพรก็เลยให้พักไม่มีอะไรเกินเลยแล้วตัวพระสมพรเองบอกว่าบวชมากว่าสามสิบพันศาแล้ว
ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้แต่ว่าทางฝ่ายปกครองไม่เชื่อนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านร้องเรียนเรื่องพฤติกรรมพระสมพรมานานแล้วก็เลยนำตัวมาให้พระผู้ใหญ่จับศึกทันที
ไม่ให้มีการเสื่อมเสียต่อศาสนาต่อไป
คือก็ต้องมีมูลล่ะในการที่จะจับศึกหรือว่าในการที่จะจัดการเรื่องนี้กันได้นะคะ